คุณผู้ชมครับตำรวจกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ตำรวจก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นแต่เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมให้ตรวจ
มีการยิงปืนสู้ก็เลยดวนปืนกันสุดท้าย
พ่อค้าขายไก่คนนี้พลาดท่า
ถูกตำรวจยิงปืนเข้าไปแล้วก็เสียชีวิตเลย
ค่ะ นะฮะไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านนนทาต
ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่กลางถนน
ใกล้กันพบอาวุธปืนลูกโม่ตกอยู่บนพื้นหนึ่งกระบอก

พบรถเก๋งสีดำจอดอยู่ข้างทาง
และมีปอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกเกลื่อนถนน
ผู้เสียชีวิตคือนายอดุลสง่าแดนอายุ สามสิบหก ปี
พ่อค้าขายไก่ย่างซึ่งเป็นเจ้าของรถเก๋ง
ถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายกระสุนทะลุเข้าชายโครงและปอด
ก่อนจะทะลุออกชายโครงด้านขวา
ส่วนคู่กรณีคือดาบตำรวจสุรพลเดชประกอบอายุ สี่สิบสี่ ปี
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพู
ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องฝั่งซ้ายกระสุนทะลุออกหลัง ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเดินทางเข้ามอบตัวที่โรงพัก
วจสุรพลอ้างว่าก่อนเกิดเหตุนั่งกินข้าวกับญาติที่ปั๊มน้ำมันห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้าน
ระหว่างทางเห็นนายอดุลผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพมืนเมา
ถือขวดเบียร์และมืออีกข้างถืออาวุธปืนลูกโม่อยู่ข้างทาง
จอดรถแสดงตัวขอค้น
แต่นายอดุลกลับเปิดฉากยิงใส่ดาบตำรวจสุรพลก่อน

ตัดสินใจใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามอมอที่พกติดตัวมาด้วย
ยิงสวนออกไปจนเกิดการดวนปืนกันขึ้น
สุดท้ายนายอดุลโดนยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
หลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุยืนยันว่า
ก่อนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แต่ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่มาจอด
ไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
พอออกไปดูพบนายอดุลกับดาบตำรวจสุรพล
ต่างฝ่ายต่างถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งนายอดุลเพิ่งมาเช่าบ้านอยู่กับภรรยา
และหน้าบ้านเปิดเป็นร้านขายไก่ย่าง
แต่ทั้งคู่ไม่เคยรู้จักกันหรือมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน น้องแกถามว่าเอาอ้ายทำไมยิงเขาทำไม เขายิงอ้ายก่อน ยิงอ้ายก่อนก็เลยเท่านั้นแหละก็ได้เท่านั้นแล้วก็บอกเล่าให้ฟังนิดนึงแค่นั้นประมาณนั้นแล้วก็
ตรงนี้แหละครับ ญาติของดาบตำรวจสุรพลที่นั่งกินข้าวด้วยกัน
ให้ข้อมูลว่าหลังกินข้าว
ทุกคนต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน
โดยตนเองขี่รถจักรยานยนต์ออกมาก่อนผู้ก่อเหตุ

ผู้เสียชีวิตยืนอยู่ข้างทางทำท่าจะปลาขวดเบียร์ใส่
จึงรีบบิดคันเร่งขี่รถกลับบ้าน
ก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ครอบครัวของนายอดุลรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านเกิดในอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
แต่ตำรวจขอนำศพกลับไปชันสูตร
ที่โรงพยาบาลขอนแก่นอีกครั้ง
โดยภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
ไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
และไม่เชื่อว่าเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัว
จึงอยากร้องขอความเป็นธรรมให้กับสามี
บ่เคยเห็นหน้าบ่เคยพ้อบ่เคยคุยบ่เคยมีว่าทะเลาะกันบ่เคยหมางใจกัน
กเทีย แต่ว่าเราเป็นอย่างคือยิ่ง คักแท้กันว่าป้องกัน
โตแล้วยิ่งหลายครั้งแท้ แต่แต่ก่อนหน้านั้นมีทะเลาะกันก่อน กับกับผู้ก่อเหตุ กับใคร ไม่มีไม่เคยรู้จักไม่เคยเป็นลูกค้าเลย บ่มีจ้ะบ่เคยเป็นลูกค้าเลยบ่รู้จักฮอดหน้าบ่รู้จักฮอดชื่อเพิ่นกะว่า
คดีนี้พนักงานสอบสวนสพนากลางแจ้งข้อหาดาบตำรวจสุร
นฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

และไม่ถูกออกหมายจับ
ทศวรรษอินพุกถ่ายภาพจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน